คุณผู้ชมทีนี้อย่างที่บอกไปพอโควิดมาทุกธุรกิจได้รับผลกระทบ

เขาเอาเข้าคอมพิวเตอร์กราฟิกแล้วลบจะทำเป็นฉากในหนังสยองขวัญอะไรอย่างนี้ป่ะเนี่ย

แล้วคนก็แชร์ต่อแชร์ต่อว่าโอ้โหเห็นแล้วแบบน้ำตาตกใน

โอ้คลึกคลักคลึกคื้นเลยนะคะทางเพจเฟซบุ๊คทริปกระดอส
ดอที่แปลว่าตุ๊กตาค่ะเขาเอาไอเดียนี้มาโพสต์คุณเห็นไหม
แล้วยามค่ำคืนแบบนี้สะท้อนอะไรสะท้อนว่าพัทยาเนี่ย
วันที่มีโรคโลกทั้งโลกเนี่ยเขาไม่มาเที่ยวแล้วสิ่งที่เกิดขึ้น
ก็เปรียบเลยนะคะแล้วก็โพสต์ข้อความระบุสั้นบอกว่าในวันที่
พัทยาติดโควิดสิบเก้าอีกภาพหนึ่งค่ะคุณคุณรู้จักชักกี้ไหมผีชักกี้ ตุ๊กตาผีชักกี้ค่ะ เออ
จากภาพยนตร์ชื่อดังแค้นฝังหุ่นนะคะไปนั่งรอรถพร้อมระบุข้อความบอกว่า
ถ้ารถทัวร์รุ่งเรืองที่เมื่อก่อนรุ่งเรืองดังชื่อรถออกแทบจะทุกครึ่งชั่วโมง
ฉันเคยใช้บริการนะรถออกบ่อยมากแทบไม่ต้องรอ
ปัจจุบันเหลือแค่สามรอบต่อวันเอาชักกี้มานั่งรอแบบนี้เลยนะคะ
สะท้อนปัญหาได้ดีมากเลยนะ นี่สิ่งที่เกิดขึ้นกับพัทยา
พัทยาเนี่ยคือบ้านที่ฉันด้วยเมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหคุณขารถติดมาก
ไปไหนมาไหนเนี่ยต้องเผื่อเวลาเดินทางเหมือนยังกับอยู่กรุงเทพ
ตอนนี้นะโอ้ชิลสบายโล่งโปร่งแล้วคุณเห็นไหมนี่ค่ะ
สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับผู้ประกอบการนะ อืม ครับ